ข่าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ นั่นไง นั่นไงสดใหม่

มันปกติจะต้องมีเสียงแจ๋นทำไมเสียงคุณเบา

โอเคกลับมาพบกับข่าวแองจี้ไปไหนอะ

งจี้ไม่ทำงานเหรอสรุปแล้วนางไม่ทำงานแล้วเหรอฮะ

นี่ไง

มีมะม่วงน้ำปลาหวานมาเสิร์ฟค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะคุณแม่ไม่พบอุตส่าห์เช่ามาเดี๋ยวแพงเดี๋ยวไม่ครบ

แม่หญิงละเกะละกะ กาลเกต

คนอย่างหล่อนไม่มีสิทธิ์อายแล้วล่ะหน้าด้านขนาดนี้
แล้วหล่อนพกอะไรมาอีกยาหม่องยาดมเหรอ
โอ้เขาต้องมีสมัยเมื่อก่อนคุณแม่ไว้นิดนึง

เมื่อวานนี้ปรากฏการณ์ของละครไทย

ปรากฏการณ์จริงสิบเอ็ดกว่า

ต้องดีใจนะเพราะทุกทีแบบละครเนี่ยสูงสุดแค่เจ็ดแปด

ทุกคนจุดผู้จุดระเบิดกันแล้วนะคะ

เพิ่งหกตอนเองคุณแม่ ออกเองหกตอน ห้าตอน

ก็แสดงคนยังดูทีวีกันอยู่

แต่ว่าตอนที่ตอนที่ออกอากาศเท่ากัน

ปรากฏการณ์ละครไทยจริง

ความกล้ามบึกบึนของพี่
ของพี่โป๊ปเนี่ยคือมีการไลค์นะคะ

ปกติแล้วก็จะมีการจัดอันดับเศรษฐีโดยฟรอปเนี่ยนะฮะ
นิตยสารฟรอปเนี่ยเขาจะจัดว่าเศรษฐีของโลกเนี่ยคือใคร

มีคนไทยจะติดไปกี่คน
เราสังเกตดีว่าปีนี้ของเศรษฐีโลก
ที่เป็นแบบอันดับที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าของโลกเนี่ย
ส่วนใหญ่มาจากธุรกิจออนไลน์เกือบหมดเลย
คุณลองดูดีนะฮะมันเป็นนิตยสารฟรอปเนี่ยเราขออธิบายนิดนึงว่า
เป็นนิตยสารเกี่ยวกับธุรกิจการเงินของสหรัฐอเมริกา
ที่ได้รับการยอมรับกว้างขวางไปทั่วโลก
เขาได้ทำการสำรวจมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเนี่ย
วัดจากมูลค่าหุ้นในปี สองพันห้าร้อย
โดยอันดับหนึ่งคือเจฟเบซอสนะครับอายุ ห้าสิบสี่ ปีก็คือ
เจ้าของเว็บไซต์ขายของออนไลน์คืออเมซอน
คนนี้นะฮะอายุเพิ่ง
อุ๊ยเป็นพี่ฉันสี่ปีเอง เป็นพี่ฉันสี่ปีเอง ใช่ ฮะ จริงเหรอ
แต่เงินของเขาเนี่ยมีอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทย สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
โอ้โห จะใช้ยังไงเนี่ย
คือไม่ต้อง ไม่รู้ใช้ไงใช้กี่ชาติก็ไม่หมด

เขามีอยู่แค่ เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือ สาม ล้านล้านบาท

เรียกได้ว่าคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจหลากหลาย
เลยคลองทรัพย์สินอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือ สองจุดเจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาท
คือวอเลนบัฟเฟตนะครับ
วอเลนบัฟเฟตเนี่ยอายุเยอะแล้วพอสมควรแปดสิบเจ็ดแล้ว
เพราะฉะนั้นคือคนนี้เขาอยู่ในอันดับมานาน

เป็นของครอบครัวมหาเศรษฐีชาวฝรั่งเศส

ชื่อหลุยวิกตอง
นะครับคุณเบอร์นาร์ดอาโนนะครับ
ปี เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือ สองจุดสามเจ็ด ล้านล้านบาท
มาร์คซักเกอร์เบิร์ตยังคงติดอันดับ

ตอนนี้ไอจีอินสตาแกรมเฟซบุ๊คของเขาเกือบทั้งหมด
มาร์คซักเกอร์เบิร์ตเนี่ยอายุเพิ่งสามสิบสามปี
แต่ติดความร่ำรวยเป็นอันดับที่ห้าของโลกแล้วอะ
นะครับแล้วก็ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์เฟซบุ๊กแล้วก็
ไปเทคโอเวอร์อินสตาแกรมมาเป็นที่เรียบร้อย
เขาถือกองทรัพย์สินอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือ สองจุดสามสี่ ล้านล้านบาท เยอะมาก
เขาเรียนหนังสือมาพร้อมกับใครรู้ไหมมาร์คซักเกอร์เบิร์ตเนี่ย
ไม่รู้ครับ ก็จะจะบอกนี่ไงก็อย่าเพิ่งรีบตอบ

คุณมาถามว่ารู้ไหมครับผมก็ตอบผมไม่รู้
คือเขานัดศักดาทรอะไรอย่างนี้
นัทศักดาทรนี่ถือว่าเป็นคนไทยคนแรกที่เล่นเฟซบุ๊กนะ
เขาเล่นกันในฮาเวิร์ดตอนนั้นนัทศักดาทรก็ไปเรียนในฮาเวิร์ด
แล้วก็รู้สึกพี่สาวนัทจะเป็นเพื่อนกับมาร์คซักเกอร์เบิร์กอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นก็เริ่มเล่นเฟซบุ๊คมาเรื่อย
อันนั้นก็คือห้าอันดับของเศรษฐีระดับโลกของคนไทยล่ะ
คนไทยที่ปีนี้มีโอกาสติดเข้าไปด้วย
เขาบอกติดอันดับมหาเศรษฐีโลกเนี่ย
คนไทยเนี่ยมีจำนวนสามสิบคนนะ
เยอะเนอะ สามสิบคนเลยเหรอ สามสิบคน
คือกี่คนนะโอ้โหจากร้อยป่ะ เป็นร้อยอยู่
จากร้อยคนใช่ไหม ก็เยอะก็คือเขาบอกว่า ใครอยากรู้

คือเจ้าของเครื่องดื่มและอสังหารินทรัพย์
เจ้าของทีวีหลายช่องเนี่ยก็คือ
เอาง่ายเรารู้จักเขาอยู่แล้ว
สำหรับคุณเจริญสิริวัฒนภักดี

ทรัพย์สิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณหกแสนล้านบาท
คุณเจริญอยู่ที่อันดับหกสิบห้าของโลก

ทรัพย์สินของเขา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณห้าแสนล้านบาท

อันดับของคุณวิชัยไปอยู่ที่อันดับ
นี่เขาจัดหลายเป็นร้อย มันหลายร้อย
ทรัพย์สินของคุณวิชัยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ

ก็ต้องคูณเอาเองอันนี้เขายังไม่ได้สรุปมาให้นะฮะ นะ ยี่สิบห้า

อีกคนนึงคือคุณสุเมษเจียละวนล

นามสกุลเดียวกับเจ้าเจ้าเจ้าสัวนี่แหละนะฮะ

มีทรัพย์สินทั้งหมด สี่พันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ

เป็นคนที่คนไทยทุกคนจะต้อง

หลายคนตื่นอกตกใจนะครับบอกว่า

ใส่นาฬิกาออกไป

ต้องไปลง กระเป๋าแบรนเนมกระเป๋าแบรนเนมด้วย

รู้สึกเขาจะบอกว่าถ้าสมมุติกระเป๋าต่อไปเนี้ย
คือสมมุติคุณบอกว่าคุณจะถือออกไป
ถ้าแจ้งได้ต้องแจ้งแต่วันนี้เขาออกมาปฏิเสธแล้วนี่

หากมีทรัพย์สินมีมูลค่าเกินกว่า สองหมื่น บาท
ต้องแจ้งต่อพนักงานสุรกากรทุกครั้ง
ทำให้หลายคนคิดว่าอาจทำให้เกิดความล่าช้าในการเดินทางได้
แต่ว่าล่าสุดนายกุฤษสมบัติสิริ
ท่านเป็นอธิบดีกรมศุลกากร
ได้มีการเปิดเผยนะครับบอกว่าประกาศดังกล่าวทั้งสองฉบับนั้น
ไม่ใช่กฎหมายใหม่เป็นเพียงกฎหมายฉบับเดิมนั่นแหละ
ที่มีการยกเลิกไปก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็กลับมาประกาศให้มีผลบังคับใช้อีกครั้งหนึ่ง

ทางกรมศูนย์เองก็มีการปฏิรูปกฎหมายครั้งใหญ่
โดยใช้พรบศุลกากรพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
ทั้งนี้เพื่อช่วยป้องกันในกรณีที่คนไทยนั้นเดินทางกลับจากต่างประเทศ
และถูกเจ้าหน้าที่สุรกากรตรวจสอบพบมีสินค้าราคาแพงติดตัว
แล้วก็จะต้องเสียภาษีนำเข้าให้ถูกต้องตามกฎหมาย
โดยเฉพาะสินค้าราคาแพงมันจะเป็นนาฬิกาเป็นกล้องถ่ายรูป
แล้วก็เป็นในกรณีที่ ดีคาสินค้าเอาไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ
หากทางเจ้าหน้าที่ที่สุรกากรสุ่มตรวจพบว่ามีหลักฐานเอกสารที่ได้ดีแคร์เอาไว้ก่อนแล้วนั้นเนี่ยนะฮะ
ก็จะไม่ถูกเรียกเก็บภาษี
ดังนั้นนะครับประชาชนทุกรายจะดีแคร์สินค้าหรือไม่ยื่นก็ได้นะครับ
เพราะไม่ได้มีความผิดอะไรแต่เป็นเพียงการแสดงหลักฐานเป็นเจ้าของสินค้าเท่านั้นนะครับ
ส่วนกรณีที่ซื้อสินค้าที่ร้านปลอดอากรหรือดิลิฟรี
ที่บอกว่าต้องใช้เมืองนอกกลับมาใช้เมืองไทย
ยังคงฝากสินค้ากับร้านค้าปลอดอากรได้เหมือนเดิม
แต่สินค้าที่ฝากมีมูลค่าต้องไม่เกินสองหมื่นบาท

นายกุฤษกล่าวต่อนะครับว่าประกาศของกรมศุลากร
คือเป็นการช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
หากมีการแจ้งรายการสินค้าเอาไว้ก่อนเดินทางออกนอกประเทศนั้น
เมื่อนำกลับเข้ามาประเทศเนี่ยจะได้ไม่ถูกเก็บภาษีเพิ่มเติม

เหมือนตอนนี้มีคนไปพูดไงเหมือนแบบว่า
ประมาณจะมาเก็บอะไรกับปลาซิลปลาสร้อย

นี่ผู้สื่อข่าวถามรายงานเพิ่มเติมนะ
บอกว่ากรณีเดินทางออกนอกประเทศนะครับ

นาฬิกากล้องถ่ายวีดีโอกล้องถ่ายรูป

ซึ่งมีเครื่องหมายหรือว่าเลขหมายตรวจสอบได้

บริเวณห้องผู้โดยสารขาออกนอกประเทศ

ที่นำมาแจ้งจำนวนสองชุด
เจ้าหน้าที่ก็จะมอบใบรับแจ้งเอาไว้
แล้วก็ติ๊กนะแล้วก็ให้เขาไป

นะครับมีหลักฐานอื่นอะไรอย่างนี้นะ
มันเกินไปไหม มันละเอียด เอาง่ายๆวันนี้ ไม่คืออันนี้ผมว่ามีคน

ตอนนี้ยุคยุคใช้กล้องกลับมาอีกแล้วกล้องฟุ้งฟิ้งอะอย่างน้อย
กล้องที่มันแต่ง เหมือนเอาดาราไปอย่างเงี้ยสมมุติดาราไปอาชมพู่ไปสิบสองกระเป๋า
อย่างเงี้ยไปนั่งดีแคร์กระเป๋าชุดของคุณนายชมพู่ชุดหนึ่งเกินสองหมื่นไหมล่ะก็เกินแต่เมื่อก่อนคุณนายอ้ำ
ซื้อครีมกระปุกหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็นหมื่น ซื้อสูตรตัวหนึ่งอะก็แพงกว่าสองหมื่นแล้ว แต่แต่พี่ไม่มีปัญหาพี่ใช้ของธนาคารแจกมา
กระเป๋าธนาคาร รู้แต่หมายถึงว่าวันที่คุณใช้ ไอโฟน เครื่องหนึ่งอะ

ทุกวันนี้ระบบการที่เราจะเดินออกทางออกนอกประเทศเนี่ย

ต้องมานั่งเสียเวลาในการที่แบบมานั่ง

ว่าแบบผมเอาอันนี้ออกไปนะครับ

เที่ยวในประเทศสิตอนนี้เขากำลังโปรโมทจังหวัดที่เป็นเมืองรอง

บางคนก็บอกว่าการไปซื้อของเมืองนอกอาจจะถูกกว่าจริง
แต่หมายถึงว่าวันนี้เขาพยายามจะให้คนเห็นว่า

แต่ต้องไปแสดงว่าคุณยกอะไรออกไป

จะเอาอันนี้ ออกไปนอกประเทศ
กลับเข้ามาปุ๊บพี่ก็ต้องเอาใบนี้ให้ดู ให้ดู
ผมเอาดิฉันเนี่ยเอาอันนี้ออกไปนะ

ร่วมกันแล้วกันแต่โดยส่วนตัวรู้สึกว่า

คือเข้าใจนะว่า เข้าใจว่าต้องหาภาษี
ไม่อยากให้แบบมีการเอาสินค้าหนีภาษีเข้ามา

แต่ผมว่ามันมีทางอื่นที่ทำได้ไง

ผมว่ามันยิ่งทำให้ประชาชนเดือดร้อน

ว่าทุกวันนี้ตอนที่เรากลับเข้ามาก็ตรวจกันค่อนข้างจะเยอะกันอยู่แล้ว

สำหรับสำนักข่าวต่างประเทศนะคะที่อินเดียนะคะ

คุณพ่อคุณพ่อชาวอินเดียนะคะ

เป็นพวกโซเชียลมือถือ

คือลูกชายของเขาเนี่ยติดโทรศัพท์มาก
เรียกว่ามีผลกับชีวิตกินนอนทำงานทุกอย่าง
นางโมโหลูกก็เลยเอามีดฟันแขนลูกเขาเลย

เขาบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่สี่มีนาที่ผ่านมานะคะ
ก็คุณพ่อนะคะนายกายูมเนี่ย
จับได้อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้ง หนึ่งแปลว่าทำบ่อยๆนะอืม อืม

เขาแอบเอาโทรศัพท์พ่อเนี่ยไปดู

แล้วก็พ่อก็พยายามแย่งมือถือคืนจากลูกชาย

แล้วก็แอบกลับเข้าบ้านมาตอนที่ทุกคนหลับแล้ว
พอตอนเช้าก็มีการทะเลาะกันอีกรอบหนึ่ง
คุณพ่อเนี่ยบันดาลโทษะก็เลยตัด
เขาเรียกว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นเหตุ

เลยเพราะคุณพ่อมีอาชีพขายหมูด้วยนะ

นางอาจจะเป็นแบบว่าพวกพรามพวก
มีหลายนิกายเออก็

คุณหมอบอกว่าที่คุณพ่อตัดไปเนี่ย

เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแล้วก็ถูกขัง

ดำเนินการต่อในลำดับขั้นต่อไปเนี่ยสิบสี่

พ่อยังบอกอีกว่าเหตุที่ลูกชาย
ติดหนังโป๊ขนาดนี้จนพ่อไม่ไหวเนี่ย
เพราะว่ากระทบกระเทือนกับการทำงาน
การกินการนอนการอยู่คือการใช้ชีวิตของลูกนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีเหตุ
บันดาลโทษะแบบนี้ที่อินเดียค่ะ

น็ตพอหมดค่าเน็ตเราก็ไม่เล่น กาลเกตเล่นเน็ตกาลเกตกาลเกตเล่นเน็ต ต้องหยุดดูหนังโป๊บ้างนะเพราะหล่อน แต่งกลอน หล่อนหล่อนแต่งทำไมก่อนแองจี้ แต่งกลอน ใช่ค่ะ เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใด แต่งกลอน นี่
อยู่ๆก็ร้องขึ้นมา ก็คือเขาจีบกันคุณแม่ต้องแต่งเป็นกรเดี๋ยวนี้พูดแบบนี้ ร้องอีกชอบเพราะเสียงยอม ย้อยย้อน ผมคุณถือกระไดเหมือนพวกโหนอะโหนที่เขาเขียนอะโหนแบบว่า เออ ชอบ นี่ครับปิดค่ะข่าววุ้เอกนี่คุณแม่ชอบเนี่ยข่าวนี้คุณแม่

กว่าต่างประเทศอีก ก็จริงที่ก็จะเอาบางคนเขาร่วมส่งมาคนเดินทางพอจะมีเวลา
ฟ้าผ่ากลางทุ่ง วัวตายสามสลดผ่าท้องแม่วัวเจอ
ลูกกรอกคุณ ยาวหนึ่งฟุต

ไม่ขาด พบชาติรักเราห่างกันไม่
จะเล่าเรื่องวัวเรื่องควายก็ไม่ไหวแล้วต้องให้คุณเล่าก่อน
เอานี่ก่อนหัวเมืองใหญ่สิบสามแห่งอุณหภูมิเนี่ยจะร้อนขึ้นสององศา

ก็เดี๋ยวเราไปนครพนมไงเธอ คุณต้องเฮ้ย

ถ้าสมมุติวันหนึ่งเธอร้องไว้มันเป็นเรื่องอุบาท

แบบวันดีคืนดีแบบโทรศัพท์มาเริ่มมัน

เออฉันก็ว่าเออพี่หนุ่มเธอฉันไม่ได้

พี่ปูปูริโกะ

รวมไปถึงนครเจนิวาของสวิสเตอร์แลนด
เพิ่มขึ้น สองจุดห้า องศา
เพิ่มขึ้น สองจุดสาม องศา
เมืองเทศกุบะนะฮะที่ญี่ปุ่นเนี่ย สองจุดสาม องศานะครับ
เมืองลอเฟิลของเบลเยี่ยม

เพิ่มสูงขึ้นท่ามกลางเมืองหลายร้อยแห่ง
คืออุณหภูมิจะสูงขึ้นทั่วโลก สูงขึ้นทั่วโลกนะครับ
ข้อมูลใหม่นี้จะเป็นความรู้พื้นฐานสำหรับเมืองชั้นนำต่าง
ที่พยายามที่จะควบคุมผลกระทบจากภาวะโรคร้อนนะครับ
ตามข้อมูลจากงานวิจัยครั้งนี้
เป็นไปตามรายงานก่อนหน้านี้นะครับที่เตือนว่า
อุณหภูมิของโลกนั้นจะเพิ่มขึ้นเกินเป้าที่ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ในสนทิสัญญาปารีสนะครับ
นอกจากนี้นะผู้เชี่ยวชาญได้มีการกล่าวนะครับว่า
พายุน้ำท่วมแล้วก็เหตุการณ์สภาพอากาศที่รุนแรงนั้น
ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเนี่ยอาจภูมิอากาศ
อาจจะทำให้เมืองเสียหายหนักกว่าที่นักวิทยาศาสตร์นั้นได้คาดการณ์ไว้ก็เป็นได้

สงสารนะ โอ้มันตายนะมันตก
เอาไปง่ายผมไม่ต้องอ่านแล้วกันเพราะว่าอ่านไปคุณผู้ชมก็ไม่รู้จักหรอก
พวกฮันเตอร์คอนหลง เอาเป็นว่ามันจะร้อนขึ้นกันแล้วจบแล้ว

โดยเฉพาะตอนนี้ถ้าเคยมีโอกาสไปดูภูเขาหิมงหิมะอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสไปดูก็ให้ไปดูสิ

แต่ว่าคงไม่คือในช่วงอายุเรา
เราอาจจะเห็นอยู่แต่รุ่นมายูไม่รู้ว่าจะเห็นอีกหรือเปล่า

ไม่ใช่หิมะหมายถึงภูเขาอีกพวกแอดแลนติกพวกอะไรอย่างนี้
พวกหมีขาวตอนนี้เขาบอกหมีขาวนี่ต้องอบพยพแล้วอะ

ก็ไม่ได้เป็นพ่อเป็นแม่มันก็ไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ที่ไหน

ไปอยู่ไหนถามดูเห็นเขาจะอพยพอพยพก็

ก็นั่นไงแล้วอพยพไปไหนล่ะ เออ

คนอย่างเธอต้องอ่านข่าวอีพวกนี้วัวตายควายตายเนี่ย
ก็คุณบอกหมีขาวที่อยู่คั่วโลกเหนือ

บุรีรำไม่ตายนะจ๊ะโรงแรมเต็มตลอดนะจ๊ะ

วัวควายหมีขาวการท่องเที่ยวเอาให้แม่งหมดเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีเหตุฟ้าผ่าเนี่ย

เอาบ้านเลขที่เจ้าของวัวหน่อยไหม อืม
อะไรบ้างที่เท่าไหร่

แล้วก็นำวัวสิบสิบเอ่อตนตนเนี่ย

เลี้ยงที่ทุ่งนาห่างจากบ้านหนึ่งกิโลเมตร
วันนี้มีวัวอยู่ในทุ่งทั้งหมดสามข้อ

เป็นของเพื่อนบ้านที่ไปเลี้ยงด้วยกันเนี่ย
ตอนนี้เขาก็ประกาศออกมาแล้วว่ามันมีพายุฤดูร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ล่ะ
แต่ปรากฏว่าลมพัดมาแรงมากร้องฟ้าร้องดังมาก
ตนแล้วก็เพื่อนจึงหลบเข้าไปที่กระท่อมในทุ่งนา
วัวสามสิบสามตัวซึ่งเป็นของตน
หนึ่งในนั้นเป็นวัวท้องแก่
แยกจากฝูงไปหลบใต้ต้นไม้อะไรอย่างนี้

คุณบอกเองไม่ใช่ว่าหลบไปอยู่ใต้ต้นไม้

เราก็เลยเรียกว่ามันร้อน อาจจะไปกินย่าตรงนั้นหรือเปล่าอีบ้า

นั่นไง มันอาจจะไปกินย่าตรงนั้นไหม
มันก็ มีหญ้า หมดแหละมันร้อนไปอยู่ ตรงนั้นไปหลบ เริ่มหลบ ร้อน มันไปหลบ ลมไปหลบลม หลบลม ปรากฏ ว่า

ต้นตาล
เธอ อะไร

เออ หลายรอบแล้วคุณแม่

หลังจากพายุ

ชาวบ้านบางคนคิดว่าเจ้าของเนี่ยจะจำอายุคันของแม่วัวผิดหรือเปล่า
วัวท้องเจ็ดเดือนแล้วทำไมลูกวัวไม่ออกมาสักทีนึงอะไรอย่างนี้
แต่เมื่อสังเกตที่เล็บเท้าของวัวเป็นสีดำแสดงว่า
ลูกวัวเนี่ยพร้อมคลอดตามปกติแต่เป็นวัวลูกกรอก

ความเสียหายกรณีวัวถูกฟ้าผ่าตายเนี่ยประเมินได้ว่า
ประเมินได้กว่า เจ็ดหมื่น บาทเลยนะ

ส่วนความช่วยเหลือจากราชการเขาบอกว่าก็ไม่รู้ต้องไปลงทะเบียนแล้วกัน
คือเรื่องของเรื่องคือว่าวัวตัวเมียเนี่ยท้องแก่อยู่
แล้วก็ไปหลบอยู่ใต้ต้นตานไปกินย่า
ปรากฏฝนตกพายุมาฟ้าผ่าเปรี้ยงตาย

พอผ่ามาปุ๊บอุ้ยมีลูกวัวเป็นลูกกรอกอยู่ข้างใน
เจ็ดหมื่นจบ ฟุตหนึ่งถูกไหม อยากรู้อะไรอีก
แค่นี้ใช่ไหม เออเล่าทำไม

ฉันอ่านจบแล้วฉันก็จะมองหน้าอีการะเกดเนี่ย

มันไม่โตตาม ตายอยู่ใต้ต้นตานฟ้าผ่าสามตัว

มันไม่โตตามวัยไง มันไม่โตตามวัยใช่ไม่โตตามวัยแล้ว
ก็ต้องไปนี่ไงคะชาวบ้านก็ต้องแป้งไงคุณแม่ไหว้ไงทูบไง แต่วัวอันเนี้ยเขาจะเล่าให้ตื่นเต้นอะเขาจะมี

ฟ้าผ่าตายเขาก็เอาไปทำเป็นควายธนูแต่ถ้าเกิดตายอย่างเงี้ยเป็นลูกกรอกเนี่ย มันมีจริงๆใช่ไหมควายธนูวัวธนูเนี่ย
คือผมเคยได้ยินแต่ว่าเขาปั้นเป็นวัวเป็นควายธนูอะไรอย่างนี้นะแต่อันนี้
แต่มีบางตำราเนี่ยก็เอาวัวที่เป็นลูกกรอก
ควายที่เป็นลูกกรอกเนี่ยจริงเนี่ยที่แบบออกมาแล้วสมบูรณ์

โดยการที่แบบใช้ตำราไม่รู้ทำขึ้นมาอะไรอย่างนี้

คุยเรื่องกระเป๋าเถอะ ฉันอยากได้ ฉันอยากได้กระเป๋า ฉันจะไป อยากได้สวยมาก เห็นตั้งอยู่ตรงนู้นใช่ไหม คืออย่างนี้คือข่าวนี้มันสุดพิเศษจริง
เป็นความพรีเมียมนะฮะสำหรับสาวกนักเดินทางทุกคนเลยนะครับ
ต้องถามอย่างนี้รู้จักแบรนด์กระเป๋าเดินทาง American Tourister ไหม

ก็เรียกกันว่าจัดกันไปยาวเลยนะคะ
ทุกคนเนี่ยได้ออกเดินทางไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กว้างนะคะ
เพราะว่าทางอเมริกันทัวริสเตอร์เนี่ยนะคะ
ซึ่งเขาก็ได้ออกเดินทางไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์
อุ้ยแต่กระเป๋าน่าจับเนอะ อยากได้

มีกี่สีคะ สิบสี เขามีหลายสี

ดูดิ หมุนได้ทั่วเลย
อย่างนี้ได้เลยนะ นี่ไง หูโลดคุณแม่เนี่ย
ทุกวันนี้คือแบบมันเนี่ยเออก็ใช่ไง

นะฮะแล้วก็กระเป๋าคูริโอนี้นะครับ
เขาได้รางวัลงานออกแบบ

ถูกค่ะนี่เหมือนเป็นแบบ

ถูกต้องนะครับ วัสดุเนี่ยนะฮะ ใช้วัสดุที่แข็งแรง

ซิปนี่ก็ลื่นสุดนะไม่มีติดขัดเลยนะ

คือเปิดปุ๊บขยายขึ้นให้มันกว้างขึ้น

พอเวลาซื้อของฝากถูกต้อง
เพราะตอนนี้เนี่ยแต่ก็ต้องระวังทางกรมศุลนิดนึง

ซื้อพวกเยลลี่สิเยลลี่กลับไปกิน

ไหมล่ะ อ่าเนี่ยนะฮะเวลาซื้อของฝากนะครับก็ไม่
ไม่เห็นเคยได้อะไรจากคุณมดดำนะ

คุณดูสิเวลาที่แบบว่าล้อล้อเนี่ยสำคัญ

ไปกันที่ช็อปอเมริกันทัวริสเตอร์ทุกสาขา
หรือขาช็อปออนไลน์ก็ไปซื้อกันได้ที่

ตอนนี้โปรโมชั่นของเขาเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รีบ

ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ถูกถือว่าถูกนะ

เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้เท่านั้น

แล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารกระเป๋าแบรนด์ นี้ได้ ค่ะ

แต่ว่าล้อสำคัญจริงนะกระเป๋าเดินทางเนี่ย

ถ้าล้อไม่ดีนะเป็นภาระมาก
หนูมีกระเป๋าใบนี้นะคะ หนูไม่ต้องกลัวเลยค่ะกุ้งเกิ้งกระพริกกระเทียม จะขนไปให้หมด ที่นู่นจะต้องอร่อยกรุงศรีอยุธยาจะต้องมีของที่ดีเยี่ยมแน่นอน แล้วเวลาแล้วเวลาเรา

การะเกดคนนี้ได้กระเป๋าใบนี้ไปนะคะ เออคุณ แม่ นี่ไง ขมู ขี่หรือกาลเกตแองจี้ฮะหล่อนเป็นขมูขี่หรือกาลเกตเออ นะ เพราะฉะนั้นไปดูกันเอาเองนะฮะนี่รับรองดี จริงๆแล้ว ก็ ออจี้ อะ พัก พักอ่า ค่ะ เนี่ย ค่ะ
ราคาเมืองไทยขอบอกเลยว่าไม่แพงกว่าที่อื่น
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยคุณแม่ มีหลายขนาดหลายไซส์นะ ถูกดีไม่ดีถูกกว่าฮ่องกงเยอะ
ที่สำคัญแฟนหนูเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย

เอ้าช่วงหน้านะฮะบุภเพสันนิวาสเขาบอกโอ้โหแรงมาก
ตอนนี้บุภเพกำลังอารวาสขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของโลก

ขนาดที่เธออยู่ช่องไทยรัฐเธอยังแบบว่า

รายการเรานี่ไม่มีสังกัดไม่มีช่องเนาะ
เราได้หมดอะไรที่ดังเป็นกระแสฮอตเราต้องพูดคุณแม่
กล้องต้องจับแองจี้ไว้นะคะเพราะว่าจะบอกว่าบุพเพสันนิวาส
ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ดังแต่เฉพาะในเมืองไทยเท่านั้นนะคะ
ไปถึงเมืองนอกด้วยนะคะและที่สำคัญตอนนี้
คนนิยมมากก็คือตามรอยละครนะคะก็คือ
แต่งชุดไทยนะคะแล้วก็ไปในสถานที่ต่างๆที่ละครเนี่ยไปถ่ายนะคะ
แล้วก็นางเอกโอ้ใช่เหมือนเหมือนละครเกาหลีนะ
รถติดเป็นกิโล กุ้ง
เกิ้งอะไรเขาก็กินกันตามเหรอ เขาบอกว่า เรียบตลาด
บอกพอละครจบเนี่ยที่ร้านสะดวกซื้อ
น้ำปลาหวาน มะม่วงหมด
ขนาดนั้นเลย เหรอ อ๋อเห รอ เอามันfeel มันถึงไงมันอยากไง เออนะคะ
แล้วก็บางคนสนใจถึงขนาดกลับไปอ่านนิยายต้นฉบับ
แล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์ต่อยอดกันไปเลยก็มีนะคะ
คือเรียกความสนใจกลับมาได้อย่างดีนะคะ
และในกระแสออนไลน์เนี่ยทั้งทวิตเตอร์ทั้งโซเชียลต่างๆเนี่ย
บอกว่าขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยณเวลานี้
แต่ล่าสุดนะคะก็คือวันที่เจ็ดมีนาเนี่ย
ไม่หยุดอยู่แค่เมืองไทยเท่านั้นนะคะ
เป็นเทรนด์โลกเลยนะคะเพราะว่าติดอันดับหนึ่งนะคะ
นี่ไงเห็นไหมซึ่งมีความหมายว่า
มากเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะคะ นี่เป็นหรือว่าจะเป็นพลังของ อืม
มะม่วงน้ำปลาหวานแล้วก็กุ้ง เขาทำให้น่ากินจริงๆนะคุณ ตอนกัดกุ้งอะเธออืมอื้อหือบิดกุ้งอย่างเงี้ย
ฉันอินมากเลยนะ เอามาหมด สามแซ่บเอาพระเอกมาหมดเลยใช่ไหม
มีใครบ้างปั้นจัน โป๊ป เหรอ ออร่าแน่นเลยไหม ปั้นจัน โป๊ป หูแซ่บมาก
แล้วมีใครอีกคนหนึ่งใครหลุยสก๊อตเหรอเธอชอบหลุยสก๊อต ใช่พี่หลุยของของดี
เหรอ อีบ้า เหรอมาหมดเลยผู้ชายมาหมดเลยสามคน เดี๋ยวอีปั้นมาด้วยไหม ของดี มาหมดเลย ใช่มา
มีใครบ้างนะมีปั้นมีหลุยโป๊ปสามคน
คุณหนุ่มกัญชัย นี่ นี่ก็แซ่บนะคนนี้ก็แซ่บนะ ที่จริงวัน
นอกจากบุเภสันนิวาสหนูอยากแต่งเรียนแบบเขานะคะคุณแม่ อะดูเขาซะหน่อยแล้วกัน
เมื่อวานน้องฉัดฉัดชัยช่างแต่งหน้าเนี่ยนะฮะทุกคนต่างอึ้งเมื่อวุฒินี่
คุณดูสิวุฒิแต่งหน้าวูดดี้อะ วูดดี้แต่งแล้ววูดดี้แต่งหญิงทำไมอะ

ต้องบอกว่าเป็นที่ฮือฮามากตอนนี้ภาพของผู้หญิงคนนี้นะฮะ

เพื่อที่จะไปร่วมงานปาร์ตี้กับเพื่อน

จะบอกอะฉันเป็นบอกว่าแต่งแพงไหมคุณแม่แพงไหม
ก็คงจะฟรีเธอฉัดบางทีก็แต่งฟรีอยู่

ตาใหญ่จังอะตาใหญ่จัง

คุณแม่โทรไปถามสิว่าเขาจะแต๊บไหม

หนุ่มอยาก พี่หนุ่มรู้พี่หนุ่มรู้ได้ไงมีการแท็บ เหรอ วุฒิเขาอึดอัด ผมนี่ไม่เอา

จะตายหาเกิด จริง ๆ ให้มานั่งแต่งอย่างนี้น่าเกลียดเนาะไม่เอาอะไม่ไหวอะ เรื่องอะไรอะ โอ้โหทรมาน ไม่ไหว

แต่เขาแต่งเปลี่ยนลบโครงหมดเลย

คุณหนุ่ม ไป แองจี้เรียกแต่ตามรายการมึงเอารูป เฮ้ยแต่สวยนะ แต่สวยนะ อันนี้ สัตว์แต่งหรือใครแต่ง อันนี้ต้อง แต่อันนี้คนนั้นไง

ตายไปแล้ว อ๋อน้องโจ้ อันนี้ก็คุณแม่คุณแม่ถือว่าคุณแม่แต่งกับพี่วุ

ถ้าสมมุติมึงไม่แต่งกูจะไล่คนออกจะไล่อีปามออกว่ะ

ดำแต่พี่พูดจริงนะอันนี้สวยนะ อันนี้สวย สวยนะ
ใช่ดูบางมุมเหมือนพี่ตั๊กบงกฎอยู่นะ

สวยนะปากนางสวยนะ

เหมือนไฮอภพรเหมือนไฮอภพรจริง
เริ่มกับแคมเปญสุดร้อนต้อนรับอากาศร้อนอย่างนี้จากอิชิตัน
รหัสรวยเปรี้ยงฝาเดียวสี่คันคุณ
ขับมันทั้งบ้านนะฮะแล้วก็ที่ใหญ่ใหม่
ที่ใหม่ใหญ่สดกับฮีโร่คนใหม่ที่ได้หนุ่มสุดฮอตกันกันตะถาวรเนี่ย
มารับบทกันแมนเพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยในหน้าร้อนนี้
ของรางวัลเรียกได้ว่าจัดเต็มสุดเพราะอะไรคุณรู้ไหม
รางวัลที่หนึ่งก็กรุณารู้ไว้ซะ
ผู้โชคดีเนี่ยจะได้รถทั้งหมดสี่คัน
รางวัลเดียวนะสี่คัน ยี่ห้ออะไรจ๊ะ
สี่คันเลยเหรอ สี่รางวัลเดียวสี่คันเลยแล้วก็
มูลค่ากว่าหนึ่งรางวัลนะ สองจุดหนึ่งห้า ล้านบาท
ใช่ค่ะรางวัลที่สองก็ไม่ย่อหย่อนไปจากกันเลยนะคะ

ให้มากถึง สามร้อย เครื่อง
รวมมูลค่าของรางวัลทั้งหมดกว่า สามสิบสาม ล้านบาท
เรียกได้ว่าใจถึงพึ่งได้สุด

ที่จะจับแจกกันทุกวัน จันทร์แล้วก็ ศุกร์ นะครับนี่ไงคุณดูดิ

แค่ส่งรหัสสินค้านะฮะอิชิตันครั้งเดียว
ลุ้นรางวัลถึงสองต่อนะครับ

เลยเหรอ ใช่ค่ะ ใครอยากรู้นะคะว่า สี่แต่จะ สู้ตาย
อย่าพึ่งฮะล่าสุดครับ
ปล่อยคลิปที่ทำให้ปุ่มแชร์ลุกเป็นไฟ
ด้วยการใบ้ของรางวัลเซอร์ไพรส์ที่จะแจกในวันพรุ่งนี้
ซึ่งเขารับประกันว่าเป็นของรางวัลที่
มีมูลค่าจัดหนักจัดเต็มที่สุด
ไปดูสักนิดไหมฮะ ไปดู ดู มันเป็น

มีอะไรบ้างฮะแบบหยิบหยอดฝอย

ไม่ไม่ใบแค่นี้พอ พอง

หนักอะไรอย่างนี้นะ แสดงว่าเดี๋ยวแจกทองแน่เลยพรุ่งนี้

รีบส่งรหัสใต้ฝาในกล่องหรือว่าสินค้า
อิชิตันนะครับเย็นใบเล่
กดดอกจันทร์เจ็ดเก้าเจ็ดดอกจันทร์นะฮะ
แล้วก็โทรออกนะฮะส่งฟรีทุกเครือข่ายเลยนะ ลุ้น

แจกอลังการรถสี่คันขับมันทั้งบ้าน
ประกาศผลทุกวันพุธที่
นะครับแล้วก็รุ้นต่อที่สองกับรางวัลเซอร์ไพรส์
ประกาศวันต่อวันต่อวันคือทุกวันนั่นแหละ
อยากรู้ว่ามีอะไรแบบของอะไรจำนวนเท่าไหร่ทั้งหมด

ส่งมากยิ่งลุ้นมากกับอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยงฟ้าเดียวสี่คันขับมันทั้งบ้านวันนี้
ถึงเก้าพฤษภาคมศกนี้ฮะ

พักช่วงหน้าเสกอะไรเนี่ย เสกเสกโลโซไงเธอเอา
เอารูปโอนเงิน เสกสาย เสกสายเปย์ เขามีฉายฉายาเดี๋ยวก็เสกสิบน
เดี๋ยวก็เช็คสายเปย์ เขาเป็นไบโพล่าเธอ
หาย อ้าว อะไร ทำไมเธอรู้ล่ะ ทำไมเธอรู้ล่ะแองจี้หล่อนนี่รู้ทุกเรื่องเนาะ ทุกสังคมหล่อนรู้หมดเลยเนาะ เรื่องอะไรเรื่องอะไร ทำไมอีกอะ คุณแจ
เรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เข้าใจ
เสกโลโซเปิดค่าเลี้ยงดูเมียโชว์ด้วยนะครับ
คือใครได้เยอะที่สุดมาดูกันนะครับ
ข่าวบอกอย่างนี้แม้ว่าจะมีภรรยานะครับแล้วก็ลูกเนี่ยหลายคน
จนหลายคนมองว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่

หลักฐานการโอนเงินเลี้ยงดูลูกแล้วก็อดีตภรรยานะครับ

โอนเงินให้แม่ลูกอดีตเมีย
ทำอย่างนี้ทุกเดือนไม่มีขาดตกบกพร่อง

ซึ่งชื่อแล้วก็จำนวนเงินที่เสกโอนให้มีดังนี้นะครับ
คุณการวิพากรนะฮะ

น้องเสือลูกชายคนโตของเสก

ส่วนคุณแม่ของนักร้องหนุ่มนั้นได้ค่าเลี้ยงดูรายเดือนจากลูกชายนะครับ

ผู้หญิงสองคนสามคนนี่คือแฟนเขาหมดเลยเหรอ แฟนเขา

เลิกไปแต่ว่ามีลูกด้วยกันอยู่ไง

มีลุ้นว่าอาจจะแต่งงาน
มีแพลนแต่งงานกับคุณกรณรงเดช
ฮะ คุณกรจะแต่งงานแล้ว

แต่นักข่าวไปถามน้องลิต้าก็บอกใครพูด
ลิต้าไม่ได้พูดลิต้าไม่ยังไม่ได้ยินเรื่องนี้

แล้วบอกว่าถ้าคุณกรพูดก็ดี
หรือว่าพูดแล้วเอ๊ะหรือว่าขอแล้ว
ยังไม่แน่ใจแล้วก็บอกว่าต้องไปถามคุณกรนะ
ต้าเป็นผู้หญิงเรื่องแบบนี้ออกมาพูดก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไปถามผู้ชายดีกว่าลิต้าไม่อยากพูดอะไรเยอะ

เมื่อกี้นี้นะของคุณเสกรวมมาแล้วตกประมาณเดือนหนึ่งสองแสนเก้า

ยิ่งนางมีข่าวเฉาคอนเสิร์ตนางยิ่งเยอะเธอรู้ไหม

พรุ่งนี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่ใหม่ไปกันก่อนสวัสดีค่ะ